คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะผู้ว่าชัดชาติ
ลงพื้นที่ตามไปดูหน่อยซิตรงลาซานที่เขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันท่วมใช่ไหม
นี่ค่ะไปไลฟ์ดูเลยค่ะเมื่อวานนี้ช่วงแบบเย็นเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่วัดบางนานอกตรงนี้มันเป็นจุดสุดท้ายของคลองบางนานะ
จะระบายน้ำจากแถวลาซานบางนานอกลงแม่น้ำเจ้าพญา
คือเมื่อวันเสาร์น้ำท่วมตรงลาซานเยอะ
ชาวลาซานทั้งหลายก็บ่นกันมาว่าเอ้ยน้ำท่วม
อาจารย์ชัชชาติเนี่ยก็เลยมาตรวจสอบเกี่ยวกับระบบ การแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำ
ปรากฏว่าตอนไปไลฟ์เนี่ยนะเครื่องสูบน้ำเจ็ดตัวที่คลองบางนานอกเนี่ยมีปัญหา
น้ำมันไม่ไหลเข้าไปในบ่อเก็บคุณผู้ชม
แล้วเครื่องสูบน้ำก็เลยทำงานได้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพ
จริงเครื่องสูบน้ำมันพร้อมจะสูบน้ำออกอยู่แล้วถูกไหม
แต่ว่าน้ำจากต้นทางน่ะมันไหลมาจนถึงปลายทางอะไม่ทันนึกภาพออกไหมดอม
คือทีนี้ส่วนหนึ่งมันอาจจะเกิดจากในคลองบางนา
โครนมันเยอะคุณผู้ชมคลองก็ตื้นเขิน
น้ำจากต้นทางก็เลยไม่ไหลลงมา
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยสเต็ปต่อไปเลยผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการลอกคลองบางนา
จะต้องมีการทำเขื่อนเพื่อให้น้ำไหลเข้าคลองได้เร็วขึ้น
ทีนี้พอน้ำมันไหลเข้าคลองเครื่องสูบน้ำมีอยู่แล้วนี่
เขาพร้อมทำงานถูกไหมก็จะได้ระบายน้ำออก
อีกแนวทางหนึ่งคือแนวคิดการทำทางด่วนน้ำ
คืออะไรล่ะคือการวางเป็นท่อใต้คลองคุณผู้ชม
แล้วให้น้ำไหลตรงมาที่ปลายทางเลยมันก็จะมีเครื่องสูบน้ำอยู่
รอดันรอสูบน้ำออกข้างนอกก็จะทำให้ระบายได้เร็วขึ้นเพราะว่า
จากท่อเนี่ยข้างในมันไม่มีพวกสิ่งปฏิกูล

ทีนี้ไปเจอปัญหาเรื่องอะไรอีกล่ะเวลาน้ำท่วม

ขยะเนี่ยมันมาขวางทางระบายน้ำ
ใช่แล้วปัญหาขยะนี่นะพี่เบิร์ตมีทุกคลอง
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่น้ำแข็งบอกว่าถ้าเกิดเรามีทางด่วนน้ำ
ปัญหาเรื่องขยะมันจะหมดไปไง
คือปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่คลองนี่แหละ

ปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่แปลกนะ
คือเครื่องสูบน้ำพร้อมแต่น้ำมาไม่ถึงว่ะ

แล้วปัญหาเรื่องขยะเนี่ยอาจารย์ชัดชาติก็

ชัชชาติบอกให้ทุกบ้านนะแยก
นำร่องสามเขตก่อนเลยคุณผู้ชมเช็คหน่อยใช่เขตตัวเองเปล่า
เขตพญาไทยหนองแขมและปฐุมวัน
และอาจารย์ชัชชาติบอกด้วยนะภาพรวมของขยะในกรุงเทพ
วันหนึ่งมีขยะมากกว่า แปดพัน ตันต่อวัน
เบิร์ตหนึ่งตันคือ หนึ่งพัน กิโลกรัม
และนี่แปดพันตันคุณผู้ชมคิดสิ

แต่แปดพันตันต่อวันเนี่ยนะเป็นเศษอาหารมากกว่าครึ่งนึงแล้วอะค่ะ
ทีนี้นโยบายของอาจารย์ชัชชาติไม่เทรวม
จะแยกพวกขยะเศษอาหารออกจากขยะทั่วไปได้
ทีนี้ค่ะพอมันแยกขยะพวกเศษอาหารออกมาแล้วครึ่งนึงแล้วนะ
จะทำให้การบริหารจัดการขยะที่เหลือมันทำได้ดีขึ้น
อย่างเช่นอะไรส่งไปรีไซเคิลไปทำปุ๋ยหมักทำเชื้อเพลิง
นี่ค่ะนี่เห็นไหมเขาก็มีเป็นการรณรงค์เลยนะคะ

คือเรื่องของสิ่งแบบนี้ที่คุณชาติชาติพูด
เขาเรียกว่าการทำขยะให้สะอาด
นะครับคือเอาภาชนะเนี่ยก็ทิ้งส่วนหนึ่ง
ถุงพลาสติกของท่านไอ้เศษอาหารก็ทิ้งส่วนหนึ่ง
นี่คือการทำขยะให้สะอาดสะอาดยังไง
เวลาเขาเก็บขึ้นรถขยะนะครับเขาก็เก็บแยกได้
อันนี้เศษอาหารมันก็ไปทำปุ๋ยทำอะไรได้
อันนี้ขยะที่ต้องกำจัดนะครับ
แต่ก็ฝากถึงท่านผู้ว่าต้องไปย้ำ
พี่พนักงานเก็บขยะด้วยนะครับ

พี่อย่าไปเทรวม ก็แยกให้เราแบบนั้นด้วยนะนะครับ

กลาง นะครับ เออ อันนี้คลิป โปรโมทเขานะ เออไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมนะใช่ นะช่วยกันนะครับนิดๆหน่อยๆ
ขยะเนี่ยถ้าลดได้นะปัญหาในกรุงเทพมหานคร

แล้วก็เรื่องของจิตสำนึกด้วยนะพ่อค้าแม่ค้า

คือตอนนี้มีทั้งต้องไปลอกท่อแล้วต้องลอกคลองด้วยนะ
โอ้ขยะเยอะเหลือเกินนะ